อดีตเจ้าอาวาสวัดอะตาอ๋อยอะตาอ๋อยอะ
อันนี้ยางรัดผมอันนี้
มันคือที่รักษาอาการปวดหัว
มันคือผ้ารัดแก้ปวดหัว
ให้อารมณ์และความรู้สึกมันคือแป้ง
แล้วเนี่ยค่ะพอไปเจอนี่คือยางรัดผมของผู้หญิงถูกป่ะ
แกบอกว่าอ๋อนี่มันยางรัดแก้ปวดหัว
แล้วเม็ดมุกล่ะคะมันช่วยอะไรไหม
มาช่วยกดจุด มาช่วยกดจุด อ๋อกดจุดโอ้ยพยายามช่วยกันเนาะเออเอา แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องโจ๊กเรื่องตลกอะนี่นี่นี่ภาพนี้โอ้ยนี่คือปวดหัวใช่ไหมนี่หน้าแบบเนี้ย เพจเพจเพจต่างๆ
คุณผู้ชมเอามาล้อเล่นเอามาล้อเลียนนี่นี่ หมอแหลบ นักเทคนิคการแพทย์นะคะ หมอ หมอแหลบ
โพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นเวลาปวดหัวตอนเข้าเวร
ผมชอบเอาที่คาดผมมาคาดหัวนี่อะไม่เหมือนตรงไหน
โพสต์บอกว่าฉันตอบได้ฉุดฉะจริง
ฉันตอบได้ฉูดฉาดจริงเจอที่มัดผมบอก
แล้วนี่เนี่ยเพจเขาเอาอะไรมาด้วย
ข้างล่างตัวการ์ตูนจากญี่ปุ่นในเรื่องดับพิฆาตอสูรเห็นไหมเหมือนไหมคะนี่แหละค่ะ
เหมือนไหม เธอคนนั้นคือฉันคนนี้ เหมือน เดี๋ยวใครทำเหมือนใครเนี่ย ใครทำเหมือนใคร
เจ้าอาวาสเรียนแบบ พระมหาเทวีเจ้า หรือพระมหาเทวีเจ้าเรียนแบบเจ้าอาวาส พระมหาเทวีเจ้าเออ
ทำไมเหมือนมากเลยอะพี่ นะฮะอันนี้อันนี้พระมหาเทวีเจ้าเขาทำเองเลยเหรอ
เขาทำเอง เขาทำเองเลยโพสต์เองเลยเห็นไหมในเพจของเขาเลยนะคะ อ๋อเหรอ
เนี่ยแล้วคนที่ทำเหมือนอีกคนนึงต้องยกให้คนนี้ช่างแม็กทุ่งสง เหมือนป่ะ ไหน
แล้วถามอีกว่าได้ไหมตอบได้ป่ะ ได้อยู่อย่าดราม่านะอย่าดราม่านะ ได้อยู่
เขาเป็นช่างนะคะแต่ว่าเอาผ้าสีส้มมาห่มนะแต่ไม่เหมือนต้องใช้สบงนะ
ใส่สบงแล้วทรงมั่วเห็นไหมเห็นไหม ต้องเปลี่ยนเป็นสบงใช่ไหมคะแต่ข้างบนได้อยู่ได้อยู่นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคือตอนแรกเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเรื่องราวที่แบบแหมมันเป็นเรื่องเครียดนะ
พระซุกศรีกาแล้วกลายเป็นว่าพระอ้างบอกว่าไอ้ยางมัดผมเนี่ยมันคือที่รัดหัวแก้ปวดหัว
แต่เอ้าหลายคนบอกว่ามันเป็นเรื่องตลกและคำตอบคุณมั่วมากเลยแต่พอไปดูเฮ้ยมันมีจริงค่ะพี่เบิร์ต
จริงเหรอ จริง เรื่องผ้าแก้ปวดหัวผ้ารัดแก้ปวดหัวมีจริงพี่ดาว
มีขายจริงในแอปพลิเคชันขายของออนไลน์คุณผู้ชมดูหน้าจอ แต่ อ่านไป อ่านไป เดี๋ยวหา
เดี๋ยวจะเข้าลาซาด้าแป๊บ แต่ว่าเรียกชื่อที่ถูกต้องต้องเรียกแบบนี้ ผ้ารัดกดจุดแก้ปวดหัว ว่า
มันมีอุปกรณ์อยู่ อ่านะคะมันเป็นสินค้าขายดีแล้วมีบริษัทเอกชนเนี่ย
ผลิตมาจำหน่ายจริง หรือว่าอาจารย์เรียนแบบผ้ากดจุดแก้ปวดหัว
สินค้าชนิดนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะมีขายแล้วก็มีการบรรยายสรรพคุณไว้อย่างละเอียด
บอกว่าช่วยบรรเทาอาการปวดหัวได้โดยตรงตัวผ้าคาดมีความยืดหยุ่นสวมใส่สบาย
ก่อให้เกิดความอึดอัดและสวมใส่ได้ตลอดวัน
บางรายมีการโฆษณาด้วยว่ารักษาอาการปวดหัวโดยไม่ต้องใช้ยา
และผ่านการทดสอบทางการแพทย์มาแล้วด้วย ส่วนวิธีการใช้เพียงพันผ้ารอบศีรษะ อ่า
โดยใช้หลักการกดจุดอ๋อ ที่มั่นคงกับจุดไปกระตุ้นอาการปวดหัวได้สองจุด
เพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ ราคาก็มีหลักร้อยถึงหลักหลายร้อยบาทนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะผ้ารัดกดจุดแก้ปวดหัวมีขายอยู่จริง
แต่ที่อดีตเจ้าอาวาสใช้เนี่ยไม่น่าจะใช้จริง

ตอนที่เข้าไปเนี่ยยังแทนตัวเองว่าอัตมาอัตมาอยู่เลย
พอซักไปซักมาเริ่มแทนตัวเองว่าผมฮะ
มีผมไงก็เลยต้องมีที่รัดผม
เอาจริงนี่มันทำให้เห็นเลยว่าคือคุณมีพิรุธแล้ว
ตอนแรกอัตมาพอเริ่มตกใจปุ๊บผมหลุดออกมาเทียนี่
นี่ที่รัดผมของผมผมปวดหัว
นี่นะคะคุณผู้ชมเออสรุปมีจริงนะ
ผ้ารัดกดจุดแก้อาการปวดหัว
แต่ที่ท่านใส่เนี่ยไม่น่าจะใช่อันนี้ไม่ใช่
ก็ถึงบอกไงว่ามีเส้นมุกเส้นเพชรเรียงขนาดนี้

เอาไปคิดเอาเอง แล้วกันผ่าน เอาแต่ผ่าน